ที่ตำบลเกาะเกิดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาที่บ้านหลังหนึ่ง
จุดนี้นะคะพื้นบ้านเขาร้อนมาก
เขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าร้อนถึงขนาดที่ตอกไข่ลงไปนี่ทอดไข่ได้เลย

และเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้ามาหาสาเหตุตอนนี้หาเจอแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะในตำบลจอหอ
นำอุปกรณ์การตรวจวัดกระแสไฟฟ้าชุดใหญ่เลยค่ะ
มาตรวจสอบภายในบ้านดังกล่าวเป็นรอบที่๒
เพื่อหาสาเหตุพื้นบ้านร้อน
โดยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าค่ะเขาใช้เครื่องมือวัดกระแสไฟฟ้าจุดต่างของบ้าน
ก่อนตรวจสอบพบว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วที่บริเวณสะพานไฟบนชั้นสองของตัวบ้าน

โดยวัดกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ที่ สาม แอมป์
โดยมีน็อตที่ยึดสะพานไฟตัวหนึ่งไปเกี่ยวถูกกับสายไฟด้านในสะพานไฟ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านั้นรั่วลงไปที่สายดินซึ่งอยู่ใต้บ้านกับบริเวณพื้นบ้านนี้นะคะ
ทำให้พื้นบ้านณจุดๆนั้นร้อนเนี่ยค่ะเขาแสดงให้เห็นนะคะเขาเอาไข่ตอกลงไปเนี่ย สุกเลยเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เลยที่กระเบื้องชั้น ครับ
หนึ่งนะคะ หลังจากตรวจสอบพบสาเหตุไปแล้วเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแก้ไขซ่อมแซมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
บ้านที่เกิดเหตุก็คือนายพนวัฒน์แซะจอหอ ติดตามดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตลอดค่ะ บอกว่าอ่าซ่อมเสร็จแล้วโล่งใจ ภายหลังตรวจสอบพบสาเหตุพื้นบ้านแบบพื้นบ้านที่ร้อนขึ้นมาโดยไม่ทราบ สาเหตุแบบนี้เขาก็บอกว่าโล่งใจนะคะเพราะก่อนหน้านี้ก็คิดไปต่างๆนานา ครับ
ซึ่งถือว่าโชคดีที่ไม่มีคนในครอบครัวได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเกิดจากไฟฟ้าด้วย
ถ้ารั่วจากใต้ดินนะคะและไม่ได้อยู่ที่เฉพาะชั้นกระเบื้องรั่วขึ้นมา และใครที่เดินผ่านไปผ่านมาไปเหยียบนี่กระแสไฟฟ้าอาจจะช็อตได้เขา กลัวตรงนี้นะคะโอ้โหอันตรายอืมนะครับ